การแสดงรำไทยตีหม้อผู้รำฝ่ายชายจะรำออกมาก่อนแล้วจึงตามด้วยฝ่ายหญิง
เป็นการยืนรำที่ประกบคู่เคียงกันไม่ได้กำหนดตำแหน่งการยืนของผู้รำอย่างชัดเจน
แล้วแต่พื้นที่ที่ใช้ในการแสดงโดยผู้รำใช้ท่ารำประยุกต์ที่ประดิษฐ์ท่ารำตามขั้นตอนการปั้นหม้อนับตั้งแต่
การใช้เสียมขุดดิน นวดดิน ย่ำดิน ตีดินขึ้นรูป ตกแต่งเขียนลาย นำไปขาย
ทั้งนี้ความสนุกของการแสดงยังอยู่ ที่การร้อง และ ลีลา การ ร้อง ที่มี ทำนอง เพลง โคราชผสม ผสาน อยู่ ด้วย ความรักเกิน กว่าไอ้หนุ่ม โนน ไทย ความ รักเกินกว่าไอ้หนุ่ม โนน ไท ย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน